เรื่องของการจับคนร้ายที่ก่อเหตุกราดยิงชิงทองที่ลบบุรี

คดีการค้นหาพยานหลักฐานต่างในพื้นที่บ้าน
บ้านเนี่ยใหญ่ยี่สิบไร่ของในไอซ์หีบเหล็กนะฮะ
ฉายานี้ได้มาก็เพราะว่าไปก่อคดีจับหญิงสาวยัดใส่หีบเหล็ก

หลังจากนั้นขยายผลพบว่าสระน้ำเนี่ยครับสระน้ำพื้นที่สองไร่ฮะรูปตัวแอล
ก็มีโครงกระดูกมีชิ้นส่วนมนุษย์อยู่ในนี้
งมไปสองวันได้ไปสามร้อยกว่าชิ้น
คำถามก็คือว่ายังมีคนที่เขาสงสัยว่าญาติพี่น้อง
ลูกหลานเขาหายไปในบ้านของในไอซ์ที่สุดซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ด
หลังนี้เนี่ยอีกหลายคน
แล้วในสระน้ำแห่งนี้จะยังมีโครงกระดูกมนุษย์อะไรอีกหรือไม่

ปัญหาก็คือว่าน้ำมันเยอะขนาดนี้จะทำยังไง
ถ้าสูบน้ำออกเอาน้ำไปไหนหรือหลักฐานต่างภายใต้สระน้ำแห่งนี้
บ่อน้ำแห่งนี้มันจะออกไปพร้อมกับน้ำหรือไม่
ใช่ค่ะคือคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะว่าทำไมไม่สูบน้ำออกไปเลยล่ะ
มันน่าจะง่ายนะหาหลักฐานง่ายขึ้นอะไรแบบนี้
ก็ตกลงนะครับเจ้าหน้าที่เขาได้ข้อสรุปแล้วนะครับว่า
จะไม่สูบน้ำออกนะฮะเดี๋ยวจะใช้เครื่องมือลงไปตรวจพิสูจน์เอา
ไปตรวจสอบไปส่องกล้องลงไปให้นักประดาน้ำลงไปอีกรอบหนึ่งนะครับ
ท่านผู้ชมครับอ่าซึ่งวันนี้นะครับมีพยานคนหนึ่งนะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปนะครับ
แล้วชาวบ้านให้ข้อมูลกับเรานะครับ บอกว่า มีอดีตคนสวนชื่อว่าตะไผ่
เคยทำงานที่บ้านในไอซ์ในช่วงปีสองห้าสี่แปดถูกในไอซ์ไล่ฟันจนหนีไป
ซึ่งชาวบ้านบอกว่าในไผ่เนี่ยนะน่าจะหนีกลับบ้านที่นครพนม
ตำรวจก็กำลังประสานจะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติม
แฟนสาวของในไอซ์ที่อยู่กับในไอซ์มาตั้งนานเนี่ย
อันนี้ก็ต้องตามตัว ล่าสุดได้ข่าวว่ามาแล้วนะครับ ค่ะ
พยานคนหนึ่งที่เป็นแหล่งข่าวให้ข้อมูลกับทีมข่าวธรรมรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าพยานคนสำคัญที่จะให้ข้อมูลพฤติกรรมของในไอซ์ได้
เพราะอยู่กับในไอซ์มานานนับสิบปีก็คืออดีตแฟนสาวของในไอซ์
แม้ช่วงหลังในไอซ์ จะไปแจ้งความจับเขาเพราะว่าเขามาขโมยเงิน
เอาบัตรเครดิตไปรูดซื้อสินค้า จนต้องหนีในไอซ์ไปนะครับ
แต่ตอนนี้เนี่ย มีข้อมูลว่าแฟนสาวคนนี้นะครับได้ไปให้ข้อมูลกับตำรวจเรียบร้อยแล้ว
ทีมข่าวเราเคยไปที่บ้านของผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อว่าจันนะฮะอยู่แถวพระรามสองนะครับ
แต่ไม่เจอตัวนะฮะแต่ก็มีคนบอกว่าเขาก็เคยอยู่ที่นี่นี่แหละนะครับ
เมื่อวานนี้นางสาวจันทร์แฟนเก่าในไอซ์ มาพบตำรวจสอนอเพชรเกษมแล้วนะครับ
เพราะว่ามีการถูกแจ้งความไว้โดยในไอซ์คดีรักทรัพย์นะฮะ
แต่ว่าเธอก็มาพบเรียบร้อยและได้รับการประกันตัวไปแล้วที่เหลือก็คือเรื่องของการให้ข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรมของในไอซ์นะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ บอกว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะฮะถือว่ามีความสนิทสนมกับในไอซ์มากกว่าคนอื่น
รับรู้พฤติกรรมต่างของในไอซ์เป็นอย่างดีนะครับในไอซ์ชื่อจริงชื่อนายอภิชัยนะฮะ
แต่ นางสาวจันทร์อดีตแฟนสาวของในไอซ์ ไม่ได้ร่วมลงมือก่อเหตุฆาตกรรมด้วยนะครับ
ที่ให้ข้อมูลเบื้องต้นนะ ก็เลยไม่รู้ว่ามีคนเสียชีวิตจริงแล้วกี่คน
มีกี่ศพที่ถูกซ่อนไว้ในบริเวณบ้าน มาครับมามอบตัวแล้วก็ประกันตัวไปแล้ว นะครับประกันตัวไปแล้วก็ให้การเป็นประโยชน์ ครับ พอสมควรลุงภัยก็ยังยังไม่ได้เจอครับแต่ ผมว่านี่อย่างเงี้ยเดี๋ยวก็หาไม่เจอหรอก เออ จากเขา ไม่อยากยุ่งอะไรเงี้ยเนาะเดี๋ยวมันจะทำงานลำบากขึ้น
ก็เหมือนเขาบอกว่าเขากล่าวอ้างว่ามันมีหีบเราก็ยังหาหีบไม่เจอแค่นั้นเอง
เราก็พยายามทำให้ดีที่สุดแต่เราไม่รู้ว่า
เราไม่รู้ว่าระยะเวลาที่มันผ่านมาแล้วมีการยักย้ายถ่ายเทไปแล้วหรือเปล่า
มันก็เป็นหน้าที่ของนักสืบเป็นหน้าที่ของตำรวจ
การรวบรวมพยาหลักฐานทั้งหมดเพื่อพิสูจน์ความจริง
นะครับ แต่พยานก็สอบมาหลายปากแล้ว

ใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยคือข้อมูลเป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์ครับ

ก็เลยจะต้องสืบต่อใช่ใช่ใช่ใช่

ขณะที่ที่สนเพชรเกษมค่ะมีการประชุมร่วมกัน

พลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
พลตำรวจรีโชคชัยงามวงผู้บังคับการตำรวจนครบันเก้า
พันธุ์ตำรวจเอกจิรกฤษจารุณพัฒน์
ผู้กำกับการกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี
ตำรวจนครบานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ซึ่งก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะสิบโมงเช้า
เจ้าหน้าที่จะเอาหมายค้นค่ะไปหาหลักฐานเพิ่มค่ะ
ก็จะหารอบบ้านเลยทั้งในบ่อแล้วก็รอบบ้านด้วย
บ่อน้ำเป็นรูปตัวแอลนะคะคุณผู้ชม
ตรงบริเวณด้านข้างที่มีการงม
มันเจออุปสรรคก็คือหนามจากต้นมะขามเทศ

เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะเอาแบ็คโฮล
ลอกขึ้นมาทั้งหมดเลยในส่วนตรงนี้นะคะ
พอใช้รถแบ็คโฮลขุดลอกสิ่งกีดขวางขึ้นมาแล้วเนี่ย
ทีมจะค้นหาพยานหลักฐานก็จะมีบริษัท
ค้นหาสิ่งของใต้ทะเลลึก
เจ้าของเป็นอดีตทหารเรือมีความชำนาญ
มีเทคโนโลยีค้นหาที่ทันสมัยมาก
มีกล้องส่องใต้น้ำคุณผู้ชม
ไปตรวจสอบในบ่อเลยว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า
แล้วก็จะระดมกำลังเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำกว่าห้าสิบนาย
ขึงเชือกตีตารางดำน้ำค้นหาอย่างละเอียด
ทั่วบ่อนะคะ ทั้งหมดเลยที่เป็นรูปตัวแอลเนี่ย
สองไร่เจ้าหน้าที่บอกว่าจะตีตารางหาแบบละเอียดอย่างนี้เลย

ทีมงานหารือกันแล้วยังไม่จำเป็นต้องสูบออกนะคะ
ถ้าจะสูบออกเจ็ดวันเป็นอย่างน้อยค่ะ ใช่ค่ะ ถูกน้ำเยอะสองไร่ ถูกต้องก็พอสูบออกมา โอ้โหเจ็ดวัน โอ้แต่มันสองไร่อะใช่ไหม ลึกสองเมตรนะ
เราต้องการพิสูจน์ทราบสถานที่เกิดเหตุว่า
เหลืออยู่ในที่เกิดเหตุหรือมีศพผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ในที่เกิดเหตุหรือไม่นะครับ
ทางนี้ก็ตกลงใจว่าพรุ่งนี้เวลาสิบนาฬิกา
จะเริ่มการตรวจสอบสถานที่เกิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ก็สามารถที่จะมองภาพจาก จากในบึงเนี่ยได้นะฮะ
ก็คิดว่าน่าจะเพียงพอครับในเบื้องต้น

ข้อหาสี่ข้อหาที่ถูกแจ้งไว้ก่อนแล้วก็คือ
เรื่องของมีอาวุธปืนไว้ในความครอบครอง
มียาเสพติดไว้ครอบครองเพื่อจำหน่ายนะครับ
แล้วก็ยังมีคดีการตรวจยึดยาบ้าได้อีก สองพัน เมตร
คดีฆาตกรรมอำพลางศพของนางสาวกุ๊กกิ๊กนะครับ
ซึ่งตอนนี้กำลังตรวจพิสูจน์ว่าเสียชีวิตจากสาเหตุอะไร
โครงกระดูกที่พบในสระน้ำในบ้านของในไอซ์สามร้อยกว่าชิ้น
ตำรวจกำลังรอผลการชนะสูตรการพิสูจน์
จากทางนิติวิทยาศาสตร์อยู่นะครับ
ว่าจะมีคนกี่คนผู้ชายหรือผู้หญิง
ช่วงอายุเท่าไหร่อะไรยังไงนี่นะฮะที่เหลือก็จะขยายผลต่อ
ว่าในไอซ์จะทำอะไรไว้บ้างและมีใครร่วมขบวนการบ้างนะครับ อืมค่ะ